มาดูที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะสังเวยศพแรก
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับโควิดค่ะคุณผู้ชม
นี่ทำตัวเองแท้เลยนะคะคนงานก่อสร้าง
ตั้งวงกงเล่ากับหัวหน้าตัวเองแล้วสุดท้าย
พอเมาได้ที่ยังไงคะคนงานลูกน้องปีนเกลียว
อย่ามาปีนเกลียวนะสุดท้ายชักมีดจ้วงแทงดับคาแคมป์คนงานก่อสร้างเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้แหละแคมป์คนงานก่อสร้างตั้งอยู่ริมถนนสายพนัฐนิคมเกาะโพ
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะคะ
ศพที่ถูกแทงเป็นแรงงานชาวกัมพูชาชื่อว่าในวินอายุ สี่สิบสาม ปี
นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนที่ตำรวจไปพบเนี่ยนะ
สภาพศพนอนหงายค่ะเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าอาคารที่กำลังก่อสร้างตรงนี้
ตรวจสอบตามร่างกายไปพบว่าลำตัวถูกแผลแทงที่หน้าอก
ถูกมีดแทงที่หน้าอกด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ถูกฟันที่หน้าอีกหนึ่งแผลด้วยกันค่ะ
คนก่อเหตุก็คือหัวหน้าคนงานนั่นแหละ
ชื่อว่าประภัยคำทองอายุสี่สิบห้าปี
จากการสอบสวนนายบัณฑิตบัวพรมอายุสี่สิบหกปีค่ะ
คนที่มาพบศพคนแรกบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ทั้งสองคนเนี่ยหลังเลิกงานเอาละตั้งวงกินเหล้ากัน
จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังเออะโวยวายแต่ไม่กล้านะ
ใครจะกล้าออกไปดูคนงานทะเลาะกันตัวเองก็ไม่กล้าออกไปดูค่ะ
พอเสียงสงบเท่านั้นแหละเดินออกมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปเจอว่านายวินเนี่ยนอนเสียชีวิตแล้วจมกองเลือดนะคะ
แต่ไม่พบตัวหัวหน้าคนงานและก็คือนายประภัย
คราวนี้สิ่งที่เขาทำคือรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ตำรวจก็เลยมีการวิทยุสกัดตามเส้นทางต่าง
ที่คิดว่านายประภัยคนก่อเหตุจะหลบหนี
ในเวลาต่อมาเจอไหมเจอค่ะ เจอแล้วเหรอฮะ
เจอแล้วค่ะควบคุมตัวได้แล้วนะคะเพราะนายประภัยเนี่ย
ออกไปหนีไปห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะคะ
นี่มาที่สพและสพพนัฐนิคมนะฮะ
นายประภัยตอนที่ตำรวจสอบปากคำ
ยังอยู่ในอาการเมาอยู่เลยอะกลิ่นละมุดหึงเลยนะ
พูดจาวกไปวนมาแต่ตำรวจก็มีความสามารถ
พอจะจับใจความสำคัญได้ว่าหลังเลิกงานเนี่ย

ก็เลยหวังดีตักเตือนเรื่องการทำงานไป
แต่นายวินไม่พอใจเถียงค่ะ
แล้วพยายามที่จะเอามือมาบีบคอตัวเอง

เบื้องต้นตำรวจมีการตั้งข้อกล่าวหาคือ

ใช่ครับ ก็เต็มๆอยู่แล้ว ฮะฮะ โทษสูงนะคะ เต็มๆเลย